มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถตู้ไปจอดที่หน้าโรงแรม
แล้วก็เดินเข้าไปนะคะไปขโมยหมอนพิงกับเบาะรองนั่งเก้าอี้ของแขก
ที่มาพักที่โรงแรมอะค่ะตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูพฤติกรรมของเขาหน่อย
กล้องวงจรปิดของโรงแรมจับภาพได้อย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ
ในวงกลมสีแดงนะนี่ขโมยไปแล้วนะรอบแรกนะ
เดินออกไปอันนี้น่าจะเป็นอันเดียวไหม

กลับเข้ามาใหม่มาหยิบมาเลือกมาสัญหาไปอีกนะคะ
ให้มันแมชกันเหรอกลัวมันไม่แมชเหรอตอนเอาไปใช้
ใจมาเลือกสรรไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ
โรงแรมจุดเกิดเหตุก็คือโรงแรมสมหวังบูธิคฮาวส์
ตั้งอยู่ริมถนนราชมักคาซอยสองตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ ห้านาฬิกาเศษของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้หลังเกิดเหตุพนักงานของโรงแรมก็นำหลักฐาน
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บอกว่าช่วยหน่อยช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาหน่อย
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปสอบปากคำพยาน
ซึ่งเป็นไกด์ทัวร์ที่ให้รถตู้คันดังกล่าวขับมาส่งนักท่องเที่ยว
ในที่สุดก็ทราบแล้วนะคะว่าหัวขโมยรายนี้เป็นใคร
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายธนพัฒน์กิติกูลอายุห้าสิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละค่ะ
ทีนี้ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งบอกว่าให้รีบมามอบตัว
โดยได้เดินทางมาพร้อมกับของกลางนะ
นายธนพัฒน์เนี่ยผู้ต้องหาเดินทางมาพร้อมกับของกลาง
มาพบกับพนักงานสอบสวนแล้วก็สารภาพว่า
ได้ขโมยหมอนพิงสีฟ้าหนึ่งใบ
แล้วก็เบาะรองนั่งสีครีมอีกหนึ่งใบไปจริง
นำไปเอาไปไว้ในรถตู้
ไม่คิดว่ากล้องวงจรปิดของโรงแรมจะสามารถบันทึกภาพไว้ได้
แล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมฟังนะ
คิดว่าสิ่งของเล็กน้อยของโรงแรมเนี่ย
คงไม่เป็นไรทางโรงแรมคงไม่ไปแจ้งความ
แต่สุดท้ายตำรวจก็ตามตัวมาได้

ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนก่อนที่จะควบคุมตัว
ดำเนินคดีตามกฎหมายดูว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ

อย่าคิดไปเองว่าของเล็กน้อยเนี่ยขโมยแล้วไม่เป็นไรนะคะ